พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์
ที่จริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ว่ามีการไปแจ้งความที่สพเมืองกาลสินสิบมิถุนายน
ผู้เสียหายเป็นนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสามเท่านั้นเองค่ะ
คือผู้ปกครองพาน้องไปแจ้งความ
ให้เอาผิดกับพ่อครูอ้วน
เขาเป็นครูสอนดนตรีพื้นบ้านดังเลย

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้ามิถุนายน

แต่น้องร่วมกิจกรรมกีฬาสีไม่ได้เพราะว่าน้องไม่สบาย
ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกที่บ้านให้มารับ
น้องเขาก็มายืนรอผู้ปกครองให้มารับ
ที่หน้าบ้านพักของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

แล้วอยู่ดีพ่อครูอ้วนคนนี้

ชวนน้องเข้าไปในบ้านพัก
ซึ่งอยู่เป็นเหมือนกับหอพักของวิทยาลัย

แล้วภรรยาของพ่อครูอ้วนคนนี้ไม่อยู่พอดี
แล้วก็ข่มขืนกระทำชำราว

ห้ามเอาเรื่องห้ามไปบอกใครห้ามแจ้งความนะ

มายืนรอผู้ปกครองเพื่อมารับกลับบ้าน

ถูกพ่อครูอ้วนคนนี้ข่มขืน
ก็เลยผู้ปกครองพาน้องไปตรวจร่างกาย

ทางตำรวจก็ขออนุมัติศาล
ออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มพ่อครูอ้วนได้แล้ว
ตั้งแต่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ พ่อครูอ้วนก็คือนายชัยสิทธิ์
สนสุนันอายุห้าสิบห้าปีนะคะเป็นอดีตพ่อครูสอนดนตรีพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงมาก
ค่ะ ครับ เนี่ยช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำ
ส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดกาลสินคัดค้านการประกันตัวนะคะ
แต่ว่าญาติของพ่อครูอ้วนคนนี้ขอประกันใช้เงินสองแสนบาทสารอนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
เบื้องต้นยังให้การภาคเศษอยู่เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะนำหลักฐานทั้งหมด
ทำสำนวนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของพลตำรวจรีมนตรีจรรพงศ
ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน

กำชับให้พนักงานสอบสวนทำคดีด้วยความรอบครอบค่ะ

เบื้องต้นจริงแล้วคัดค้านการประกันตัวไปด้วยนะคะ
เพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
นายชัยสิทธิ์หรือพ่อครูอ้วนคนนี้เป็นคนดัง
เป็นคนที่เขารู้จักกันในวงการของดนตรีพื้นบ้าน
เป็นครูสอนดนตรีพื้นบ้านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยค่ะ
ลูกศิษย์จะเรียกกันว่าพ่อครูอ้วนเนี่ยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ทางเด็กผู้เสียหาย
ผู้ปกครองเขากลัวไงคะว่าจะได้รับอันตราย

เพราะว่าได้รับการประกันตัวไปแล้วด้วยอะ
เนี่ยทางตำรวจก็เลยยืนยันว่า
เจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
จะใช้หลักฐานที่มีมาประกอบสำนวนคดีค่ะ
ในส่วนนี้เราสอบสอบพยานต่างๆเนี่ยนะฮะว่า เด็กเดินจากจากที่หอประชุมเนี่ยมาบ้าน นะครับแล้วมีการใครเห็นบ้างอะไรเงี้ยต้องต้องไปหาพยานตรงนี้มาสอบประกอบ เพื่อสอดคล้องกันแต่ตอนนี้เด็กก็เกิดความหวาดกลัวตอนนี้เราก็บอกแล้วไม่เป็นไรเรารับปากพ่อแม่เขาแล้วว่า ให้ความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ดำเนินการตามตรงไปตรงมาผมก็ทราบพนักงานสอบสวนนะครับทราบผู้กำกับเมืองกาฬสินธุ์นะว่าให้ตรวจสอบให้อย่างดีนะฮะ
เนี่ยค่ะทางพลตำรวจรีมนตรีท่านบอกนะคะว่า
พ่อครูอ้วนคนนี้พอตรวจสอบไปเนี่ยนะ
มีประวัติเคยก่อคดีลักษณะเดียวกันมาแล้ว

คือตอนที่สอนดนตรีอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ตอนนั้นเป็นคดีอนาจารย์ถูกสารสั่งให้รอลงอาญา
สอนที่โรงเรียนประจำในจังหวัดมหาสารคามก็มีปัญหาลักษณะแบบนี้อีก
ปัจจุบันเนี่ยลาออกจากเป็นครู

ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ในวิทยาลัย
ก็มาเป็นลักษณะครูพื้นบ้าน
ใช่ค่ะเขาก็เลยเรียกว่าเป็นอดีตพ่อครูแล้ว

คือเขาเป็นครูสอนดนตรีพื้นบ้านที่เขาตระเวนสอนไปทั่วภาคอีสาน
สอนพินสอนแคนดนตรีพื้นบ้านของเขาลูกศิษย์เยอะมาก
เนี่ยค่ะเขาก็มีการบอกไว้ว่า

คุณอีทโปรงลางสะออนเนี่ยค่ะก็เป็นลูกศิษย์ครูคนนี้
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณอีทนะคะแต่แค่จะเล่าให้ฟังว่า
พ่อครูคนนี้เขามีชื่อเสียงมากเนี่ย
แต่มาก่อเหตุแบบนี้เคยมีคดีมาแล้วด้วย
ก็เป็นสิทธิ์ที่จะสู้คดีนะเขายังภาคเศษนะฮะ
บอกว่าวันนั้นก็อยู่กับเด็กแต่ว่าไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ข่มขืนไม่ได้อะไรแต่ว่าประวัติคดีมันโชคโชนเหลือเกิน ใช่